แฟนบอลของทีมในเกาะอังกฤษ เป็นแฟนบอลของทีมเวสต์แฮมค่ะ เขาได้รับของขวัญวันเกิดสุดล้ำค่าแบบใครเห็นแล้วก็ต้องอิจฉาอิจฉา
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในระหว่างการแถลงข่าวหลังเกมที่เวสต์แฮมค่ะก็ชนะซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งประตู
ใคร และสุดท้ายค่ะบิลิชเขาก็เฉลยนะคะว่าเด็กคนนี้ชื่อว่าแมทธิวเป็นแฟนบอลตัวยงของทีมเวสต์แฮมค่ะ
และสาเหตุที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็เพราะว่าวันดังกล่าวเป็นวันเกิดครบอายุ สิบแปด ปีของแมทธิว
และสโมสรเวสต์แฮมก็เลยมอบของขวัญสุดพิเศษ ก็คือเป็นตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันติดขอบสนาม
และก็โอกาสให้เข้าห้องแต่งตัวก่อนที่เกมจะเริ่มต้นขึ้น
และก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะกุญซือชาวโครเอเชียนะคะถือโอกาสนี้
แล้วสองคนเขาก็หยอกล้อมุกกันด้วยนะคะ เมื่อนักข่าวถามแมทธิวว่ารู้สึกอย่างไรกับเวสต์แฮมชุดนี้
แมททิวก็เลยตอบว่าเขาชอบการเซ็นสัญญาของบิลิสค่ะ
และบิลิสเขาก็เล่นมุกกลับด้วยการบอกว่าเขาก็ชอบแมททิวเหมือนกันนะ